คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนพี่น้องชาวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพนะมันแสดงบทบาทสมมุติได้เก่งมาก
คือเนียนมากเลยค่ะผู้ชายคนหนึ่งนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
เขาบอกว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตะบนบางม่วง
มาทำไมล่ะถือกระดาษมาเห็นไหมเป็นใบเสร็จค่ะ
เก็บค่าเก็บขยะรายปีของร้านตรงนี้ทีนี้ทำไงผู้จัดการร้าน
ก็เลยเอาค่าเก็บขยะมาจ่ายให้สามร้อยกว่าบาทแล้วสุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ไปเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านมาดูเฮ้ยใบเสร็จเนี่ยทำไมมันไม่มีตรา
ทางราชการประทับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาถึงรู้ว่าอ๋อโดนหลอก
โดนหลอกค่ะนี่หากินแบบดื้อแบบนี้หากินแบบง่ายแบบนี้แล้วหรือคะ
คุณผู้ชมนะคะค่าเก็บขยะเนี่ยสามร้อยหกสิบบาทนะคะเป็นค่าเก็บขยะรายปี
อย่างเราอยู่คอนโดเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางถูกไหม
อย่างนี้เขาก็ต้องจ่ายค่าเก็บขยะเหมือนกันของเทศบาลนะคะ
นี่เราลงพื้นที่เลยนะคะไปที่ร้านจุดเกิดเหตุร้านเนื้อนัวบุฟเฟ่กระทะร้อน
อยู่ในท้องที่ของอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ไปเจอกับเจ้าของร้านท่านนี้ชื่อว่าคุณนันทนัททวีสิน
เล่าบอกว่าคือมีผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีตัดผมสั้นเกลียน
คุณผู้ชมจำรูปภัณฑ์สันธารไว้นะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี
ผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีตัดผมสั้นเกลียน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วก็ถือใบเสร็จเข้ามาบอกว่า
จะมาเก็บเงินค่าเก็บขยะผู้จัดการร้านก็เลยเอาเงินไปให้
ตอนนั้นผู้จัดการร้านเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายนะสามร้อยหกสิบบาท
พอจะมาเบิกเงินกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาก็ต้องเอาใบเสร็จมาถูกไหม
ผู้จัดการร้านพอมาดูปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่นะ
นี่คือของปลอมเพราะมันไม่มีตราประทับของทางเทศบาล
เหมือนทุกครั้งที่เคยจ่ายมาเพราะปกติแล้วเธอบอกว่า
เธอต้องจ่ายค่าเก็บขยะอยู่แล้วครึ่งปีจ่ายครั้งหนึ่งครึ่งปีจ่ายครั้งหนึ่ง
แต่ละครั้งจ่าย หนึ่งพัน บาท นี่บอกว่ามารายปี สามร้อยหกสิบ บาท
ไม่ใช่แล้วเธอรู้ว่าถูกหลอกแน่นะคะ
ก็เลยนี่อยากให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวเรื่องนี้ค่ะ
คนนั้นก็บอกว่าสามร้อยหกสิบ มันอาจจะเป็นเงินที่แบบจำนวนไม่เยอะค่ะ
เขาก็เลยไม่ได้โทรถามทางเราว่าพี่คะหนูจ่ายได้ไหม
เขาก็เลยเอาเงินส่วนตัวจ่ายให้ไปเลยค่ะ
แล้วชายคนนั้นก็มีใบเสร็จมาให้หนึ่งใบเป็นลักษณะ ยาว
แต่ว่าใบเสร็จพวกนี้น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปค่ะ
เขียนแค่ว่าเป็นค่าขยะสามร้อยหกสิบบาทแค่นี้ค่ะแล้วก็ยื่นให้เป็นหลักฐาน

อย่างนี้เลยค่ะแล้วจะบอกว่าจริงอย่างที่ดิฉันคิดด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบร้านแบบนี้
หลายร้านในท้องที่ของอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีพี่ต้น
นี่ไม่ใช่ร้านแรกนะคะที่ถูกโกงที่ถูกหลอก

ถ้าตามรายงานข่าวคือคนเดียวกันนี่ค่ะ
หลายร้านนะคะเพราะฉะนั้นผู้เสียหายไปรวมตัวกัน
แล้วแจ้งความดำเนินคดีได้นะคะ
ร้านก็หนึ่งกระทงหนึ่งร้านก็หนึ่งกระทงความผิดบวกรวมกัน
อ่วมนะคะ นะ คะ อ่วมแน่นอน ฮะ แสบจริงๆ